ตอนนี้ค่ะแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเจ้าของ
เจ้าของรถเขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับรถเขา
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอากาศร้อนหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเธอขับรถกลับมาเธอเป็นเซลล์ค่ะ
กลับมาที่บ้านเพื่อมาพักในช่วงกลางวัน
จากนั้นนอนไปประมาณสองชั่วโมง
คนแถวบ้านบอกว่ารถไฟลุกรถไฟไหม้
เธอตกใจมากนะคะพอออกไปดูรถเสียหายทั้งคันเลย

เธอบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับความร้อนที่มันเกิดขึ้น
สภาพอากาศหรือเปล่าเพราะเธอไม่ได้ติดแก๊สนะคะ
ยืนยันว่าเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊สแน่นอนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยชัยพฤกษ์ถนนตรังปะเหลียน

เจ้าหน้าที่เขารับแจ้งเหตุรีบเข้าไปเลยนะคะ
ไปทั้งตำรวจไปไปทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกัน
บรรเทาสาธารณภัยในเทศบาลตำบลย่านตาขาว
ไปตรวจสอบพอไปถึงที่เกิดเหตุเพลิงกำลังโหมลุกไหม้
ภายในห้องโดยสารของรถยนต์
มิซูบิชิปาเจโร่สีดำทะเบียนกรุงเทพนะคะ
แล้วก็ไล่ไฟมันลุกไหม้เริ่มจากข้างในก่อนนะคะ
จะเห็นเปลวเพลิงมันอยู่ในตัวห้องโดยสารก่อน
หลังจากนั้นมันก็ลุกไหม้ไปทั้งคันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงเร่งด่วน
ใช้เวลาสิบห้านาทีเพลิงสงบลงนะคะ
เจ้าของรถชื่อว่านางสาวทันชนกสะศรี

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะคุณทันชนกเจ้าของรถ

เล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเหตุก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กลับจากทำงานภายในตัวเมืองตรัง
จะกลับเข้าบ้านช่วงเที่ยงวัน
แล้วก็จอดรถไว้ริมถนนกลางแดด
เขาบอกว่าช่วงที่จอดมันร้อนมากเลย
รถจอดไว้ห่างจากบ้านแค่ร้อยเมตรนะ

เพื่อเป็นการระบายอากาศทั้งสี่บานเลย
แล้วก็เข้าไปนอนหลับอยู่ภายในบ้าน

เพื่อนบ้านมาบอกรถไฟไหม้รถไฟไหม้ตกใจค่ะ

อธิบายเพิ่มเติมบอกว่ารถคันนี้ใช้งานทุกวันเลย
ใช้งานตามปกติใช้น้ำมันไม่ได้ติดแก๊สด้วยนะคะ
แต่มีเรื่องที่ขออนุญาตใช้คำว่าซวย

เพราะทรัพย์สินในรถเป็นเงินสด
ที่เอามาจากลูกค้ารับมาจากลูกค้าไงเป็นเซลล์ไงคะ

บัตรแล้วก็เอกสารต่างก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็คือไม่เหลือเลยค่ะทุกอย่างเอกสารทุกอย่างไหม้หมด

ก็เก็บลูกค้ามาประมาณสองแสนกว่าบาท สองแสนกว่า

กว่าค่ะปกติก็จอดอย่างนี้ทุกวันประจำไม่มีปัญหาอะไร
อืม แต่วันนี้อากาศร้อนจัดมากเลย ส
ภาพรถเป็นยังไงบ้างปกติใช้ใช้น้ำมันปกติใช่ไหม
น้ำมันปกติค่ะใช้ดีเซลไม่ได้ติดแก๊สไม่ได้อะไร
รถเดิมๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอากาศที่มันร้อนจัดช่วงที่เธอเข้าไปนอนเนี่ย
บอกอากาศช่วงนั้นก็ร้อนเหมือนกันนะแล้วก็ยังแถมจอดไว้กลางแดดโดยตรงด้วย
อาจจะทำให้ตัวห้องเครื่องเนี่ยสะสมความร้อนจนเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าเรียกประกันชั้นหนึ่งมาจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าของรถว่ามันเกิดจากอากาศที่ร้อนหรือเปล่า
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวรอพิสูจน์กันก่อนนะคะ